ก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอายุแค่สิบห้าสิบหกหายตัวไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาคม
ปรากฏว่าไปพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในห้องพักที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
แต่มีภาพจากกล้องวงจรปิดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เดินเข้าไปในห้องนี้กับผู้ชายคนนึงใส่ชุดสีดำ
ตำรวจก็ตามหาตัวผู้ชายคนนี้สุดท้ายเจอตัวผู้ชายคนนี้แล้วนะคะ
ผู้ชายคนนี้ยอมรับสารภาพว่ามีเพศสัมพันธ์กับเด็กผู้หญิงคนนี้จริง
แต่บอกว่าไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กผู้หญิงคนนี้เสียชีวิต
เดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนเป็นกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็เป็นเข้าไปสักช่วงสาย
ใช่ค่ะหลังจากช่วงเช้าสิบเจ็ดธันวาคม

แต่เขาไม่ได้มาคนเดียวในภาพจะเห็นเลยว่าเป็นผู้ชาย
ใส่ชุดสีดำคนหนึ่งครับเห็นว่าอะมาด้วยกันเข้าไปด้วยกัน
ไปชั่วโมงนึงนะคะผู้ชายคนนี้ออกจากห้องนี้มาคนเดียว
หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้น้องผู้หญิงคนนี้ ไม่ออกจากห้องพักอีกเลยอะ จนเมื่อวานนี้ค่ะสิบเก้าธันวาคมนะคะเพื่อนของน้องผู้หญิงคนนี้เขาทำงานอยู่ ครับ
บันเทิงแห่งหนึ่งแถวแถวพัทยาใต้มาตามหาที่ห้องบอกว่าติดต่อไม่ได้เลย
เพื่อนหายไปไหนก็ไม่รู้งานก็ไม่ไปทำ
สุดท้ายพอเปิดห้องเข้าไปโอ้โหต้องช็อกเพื่อนเสียชีวิตอยู่ในห้องแล้ว
เรื่องนี้นะคะเปิดเผยโดยตำรวจสพเมืองพัทยา
เพราะว่าได้รับแจ้งว่าเจอศพของหญิงสาวอายุแค่สิบห้าสิบหกเองค่ะ
อยู่ในห้องพักซอยกอไผ่หมู่สิบตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
สภาพศพไม่สามารถระบุได้ว่าแผลเกิดจากการถูกทำร้ายหรือเปล่า
เพราะเสียชีวิตมาแล้วหลายวันแต่ว่าเจอผมของผู้เสียชีวิตนะคะ
ขาดกองอยู่เหนือศีรษะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เก็บรวบรวมหลักฐานเก็บรอยนิ้วมือแฝง

คุณอรพันธ์ขันทองคำนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป

เขาก็บอกว่าน้องผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่งมาเช่าอยู่เมื่อสิบห้าธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็รู้ว่าน้องคนนี้ออกไปทำงานช่วงเวลากลางคืนกลับมาห้องพักก็คือตอนเช้า
ธันวาคม๑๑โมงเช้าเพื่อนของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยเขามาเคาะห้องเรียก
ไม่มีเสียงตอบก็เลยมาเรียกให้ไปเปิดประตูห้องให้
มาเรียกเจ้าของหอพักกันนะคะว่าเปิดให้หน่อยเคาะแล้วไม่ยอมเปิด
แล้วก็ได้กลิ่นเหม็นแปลกโชยมาตอนนั้นก็ไม่เอกใจอะไร
คิดว่าอาจจะเป็นกลิ่นอะไรจากข้างนอกโชยมาแต่พอเปิดประตูไปโอ้โห
ถึงกับผงะค่ะเพราะว่าน้องก็เสียชีวิตอยู่แล้วนะคะ
เมืองต้นคาดว่า น้องน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคม
แล้วก็ผู้ชายที่เข้าห้องไปกับน้องอะค่ะตามภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
รู้ว่ารู้จักกันก่อนหน้าที่จะพามาที่ห้องเนี่ยไม่กี่วันเอง
แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อนก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เจ้าของหอพักบอกว่าก็ไม่มีอะไรผิดสังเกตนะคะ
ไม่มีเสียงร้องไม่มีพฤติกรรมอะไรผิดสังเกต
เห็นแค่ว่าห้องนี้เปิดไฟทิ้งไว้หลายวัน
แล้วก็มีผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในกล้องวงจรปิดเนี่ย
อยู่กับน้องผู้หญิงผู้เสียชีวิตเป็นคนสุดท้าย
เพราะเพื่อนหนูไม่ไปทำงานตั้งหลายวันแล้ว

เนี่ย นะ แล้วก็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
ล่าสุดญาติของผู้เสียชีวิตพร้อมพระสงฆ์เดินทางไปทำพิธีที่ห้องเกิดเหตุค่ะ
แม่ของผู้เสียชีวิตนางวรารัตน์สิริวรบอกว่าเสียใจทำใจไม่ได้
ลูกสาวเพิ่งมาอยู่ที่ชนบุรีได้ไม่ถึงเดือน
มาเที่ยวมาเยี่ยมลุงกับป้าที่ชนบุรี
ตอนนี้เชื่อว่าสาเหตุที่น้องเสียชีวิตก็น่าจะถูกผู้ชายที่อยู่ในคลิป
ทำร้ายแต่ไม่รู้ทำร้ายด้วยวิธีการไหนตอนนี้ยังไม่รู้อะไรเลย
พบศพน้องแล้วก็รีบโทรไปแจ้งเลยแม่ก็รีบมาที่นี้ค่ะ
เบื้องต้นนี่คือทราบหรือยังคะสาเหตุการเสียชีวิตของน้อง ก็ ก็ทราบเป็น
แต่ว่ายังไม่ได้ชัดเจนว่า เสียด้วยเรื่องอะไร
แต่ว่าก็คือชัดเจนว่ามีผู้ต้องหาที่ทำให้น้องเสียชีวิตค่ะ
แต่ยังไม่ทราบว่า ฆาตกรรมด้วยวิธีไหน
เพราะต้องรอส่งน้องไปผ่าชนะสูตรอีกทีวันนี้ที่โรงพยาบาลตำรวจ
แต่ชัดเจนว่ามีการทำร้ายร่างกายน้องจนเป็นเหตุให้น้องเสียชีวิตใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

ใช่ผู้ชายที่ปรากฏในคลิปที่ตำรวจกล้องวงจรปิดจับภาพได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขายอมรับแล้วค่ะเพิ่งจะเคยเจอกัน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กันแล้วก็มากันที่ห้องคุณแม่
หลังจากนั้นก็คือ
แต่ว่าน่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนั้นนะคะล่าสุด
เรียกประชุมทีมชุดสืบสวนเพื่อติดตามความคืบหน้าคดี
ตอนนี้เจ้าหน้าที่คุมตัวชายต้องสงสัยมาสอบปากคำแล้วก็คือผู้ชายชุดดำที่อยู่ในคลิปนี้
ค่ะครับผู้ชายคนนี้บอกว่ามีเพศสัมพันธ์กับผู้ตายจริง
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์เนื่องจากว่าผู้ตายอายุแค่สิบห้านะคะ
ส่วนจะเกี่ยวข้องกับสาเหตุการตายหรือเปล่าตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
เพราะว่าอยู่ระหว่างการสอบสวน จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้น
ตำรวจบอกว่าไม่มีความผิดปกติอะไรจากการส่งศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลบางละมุง
ก็ไม่มีร่องรอยบาดแผลอะไรตำรวจก็เลยยังไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้อะค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อชนะสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปค่ะ
ก็เป็นคนพื้นที่สระบุรีนะ แต่มาทำงานอยู่ที่ชลบุรี ค่ะ อืม
เพิ่งไปอยู่ได้ไม่เท่าไหร่เอง นะคะ ครับ